ว่ามีหนึ่งอย่างแนะนำแล้วกันนะพิซซ่าได้ไหม
พิซซ่าตั้งแต่เช้าเลยดีไหม มันจะอ้วนเอานะ
แต่ว่าไม่เป็นไรมันน่าอร่อยเป็นยังไงคะ
ไม่ต้องกลัวอ้วนกันแล้วนะคะถ้าน่ากินขนาดนี้นะคะ
แต่พิซซ่านี้ไม่ได้อยู่ที่เมืองนอกเมืองนาอยู่ที่อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ อ่าเป็นพิซซ่าเวียดนามเตาถ่านด้วยนะ
โอ้ถ้าเกิดเตาถ่านมันหอมมากนะ ใช่พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะ
ที่บอกว่าทานเป็นอาหารเช้าได้เพราะว่าร้านนี้เก้าโมงก็ขาย
แล้วก็หยุดตอนเที่ยงไปขายอีกทีช่วงเย็นเพราะฉะนั้น
ฟังเลยนะคะเดี๋ยวที่ฉันจะชี้เป้าให้ว่าอยู่ที่ไหนตามไปเลย
คนที่กำลังบรรจงวางไส้พิซซ่าบนเตาถ่านชื่อว่าคุณโชคชัยกองแก้ว
เมื่อก่อนเป็นบาร์เทนเดอร์และเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่ที่พัทยา
ส่วนแฟนสาวซึ่งยืนอยู่ข้างข้างกันช่วยเหลือเนี่ย
ชื่อว่าคุณออนเป็นบาร์เทนดี้ แต่ช่วง ปีแรกครึ่งปีแรกที่ผ่านมา
โควิดเล่นงานค่ะร้านที่พัทยาที่ทำงานอยู่
ลดเงินเดือนสู้ไม่ไหวตัดสินใจลาออกกลับอีสานบ้านเห่า
อำนาจเจริญมาขายพิซซ่าเวียดนามนะคะส่วนสูตรได้มาจากไหน
มาจากอินเตอร์เน็ตคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ช่องทางการทำมาหากินหาค่ะแล้วคุณจะเจอ
สำหรับพิซซ่าเวียดนามขายมาแล้วหนึ่งเดือนยอดขายค่ะ
วันละประมาณสามสิบแผ่น ขายได้แผ่นละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
ไม่มากไม่น้อยนะคะหน้ามีอะไรบ้างมีไส้กรอกปูอัดหมูยอ
หรือว่าถ้าใครเลือกไม่ได้อยากกินหมดได้ไหมได้ค่ะไส้รวมมิตรนะคะ
คุณเก๋คนที่ทำอยู่ผู้ชายเนี่ยบอกว่าผมให้เยอะครับจุใจ
ลูกค้าติดอกติดใจค่ะเคล็ดลับความอร่อย
คุณเก๋บอกว่าใช้เตาถ่านแล้วก็ใช้ไฟอ่อน
ใครอยากทานกรุณารอหน่อยนะ
เพราะแต่ละแผ่นใช้เวลาห้านาที

ทำลวกเร็วไม่ได้เดี๋ยวไม่อร่อย

ใครที่อยากไปอุดหนุนพิซซ่าเตาถ่านไส้ทะลักนะคะ

อยู่ที่แยกบ้านดอนหวายตำบลบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ขายสองเวลาช่วงเช้าอยู่ที่จุดนี้นะคะ

ส่วนช่วงเย็นไปขายข้างปั๊มปตท.

นอกจากนี้นะคะมีช่องทางออนไลน์

แล้วเขาจะย่างมาให้เรายังไง
เออก็ย่างแล้วก็พับไง

ไม่ถึง มันจะอุ่นได้ไหมเราเอาไปอุ่นได้ไหม
ลองดูลองถาม โอ้น่าทานมาก อยากกินจังเลยเนอะ โอ้โหเนี่ยเมนูนี้แหละ
วันนี้ต้องต้องหากินให้ได้นะครับนะฮะ